เอาส่วนที่หาดป่าตองค่ะชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ไม่เคยพบเคยเห็นเลยเหตุการณ์แบบนี้เขาบอกว่ามีหอยเม่นทะเลสีแดง
เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แล้วมันมาได้ยังไงหอยเม่น
เต็มหาดไปหมดเลยนับไม่ทั่วไม่ถึงเลยแต่เป็นพันพันตัวนะคะ
จุดเหตุการณ์นี้คือหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
คนที่เขาไปถ่ายเขาเอาลงเฟซบุ๊กแล้วเขาบอกว่าหาดอื่นเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ
เขาบอกเขากลัวมากเลยใครที่ไม่รู้เนี่ยและจะลงไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวจะไปเดินเหยียบบ้างช่วงกลางคืนนะเดี๋ยวจะไปเดินเหยียบบ้าง
ถ้าลงไปน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอยู่ใต้น้ำอีกนะ
ช่วงน้ำตื้นตื้นเนี่ยมันน่าจะมีนะคะชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อน
รู้สึกกังวลใครที่เกี่ยวข้องมาไขข้อกังวลให้หน่อย
ซึ่งตอนนี้เองนะคะสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามัน
เอาไปตรวจสอบให้แล้วนะคะว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ